แต่ว่าคนที่เขาไม่ ถูกคนที่เขาพลาดหวังนี่สิ ค่ะ
เขาก็มีวิธีการจัดการกับลอตเตอรี่ที่มันซื้อมาแล้วมันเยอะแยะมากมายไก่กอง

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นธาตุแมวเนี่ยเราก็จะไปลงกับแมวที่เราเลี้ยงเอาไว้
ลงกับแมวได้ด้วย เหมือนคนคนนี้ไปดูค่ะ

เดี๋ยว อะไรเนี่ย

เครื่องประดับให้สัตว์เลี้ยงเพราะว่าเขาเป็นธาตุแมว
ก็มีประโยชน์ดีนะคุณแทนที่จะเอาไปต้มกิน

ดูมันแบบน่าดูดิดูมันโกรธนะ
คือเจ้าของเนี่ยอารมณ์ไม่ดีที่พลาดรางวัล
ก็เลยแบบพับแล้วก็ทำให้เจ้าแมวใส่
พอเจ้าแมวใส่เสร็จเจ้าแมวบอกไม่ถามเลยว่าชอบไหม
ไม่ถามสุขภาพแมวคุณเลยว่าอยากใส่ไหม
ถ้าแมวพูดได้แมวคงจะบอกว่าเจ้ามนุษย์หยุดเถอะนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าดิฉันเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วดิฉันก็ได้ไอเดียเหมือนกันนะ
เดี๋ยวดิฉันจะเอาลอตเตอรี่ที่บ้านมาทำชุดให้เพื่อนที่ฉันสองตัว
อ๋อเหรอ เพื่อนคุณสองตัวเนี่ยเหรอ ใช่ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวจะมีมงกุฎพรุ่งนี้จะใส่มงกุฎ
คุณยังคุยกับเพื่อนคุณไม่รู้เรื่องอีกนะ
เอาจริงนะถ้าคุณคุยกับเพื่อนคุณแบบนี้

เอ้าลายกันมาเยอะนะวันเนี่ยคุณพูดถึงเรื่องรัตตี้นะลายกันมาเยอะเลยเมนูแหละ
มีแกงอะไรเอาแบบลอตเตอรี่ใส่ลงไปด้วย
ผมเพิ่งเคยได้ยินน้ำพริกใบบัวบก ตำกันให้ช้ำไปเลยคุณ
เขียวอีเขียวอือกันพอดี